ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย โอลี่คัมรี่ ยากที่ใครจะตามทัน
ดีที่สุดคือการให้ไม่สิ้นสุด สิงห์คอร์ปอเรชั่น
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะตอนที่เปิดมาหน้าแรกคุณผู้ชมที่ตามข่าวจำได้ใช่ไหมคะ
ดิฉันจำได้ค่ะเพราะว่าตอนนั้นอ่านข่าวเขาด้วยแล้วก็เจอกับเขาด้วยนะคะ
เขาโตเร็วพอกับดิฉันแก่วัยเลยค่ะคุณผู้ชม
ตอนนี้เป็นนุ่มแล้วค่ะหนุ่มอายุสิบเก้าปีชีวิต จะบอกว่าดีก็ได้
เพราะสถานะที่เป็นอยู่ตอนนี้งานการที่ทำอยู่ตอนนี้เป็นที่ยอมรับ
แต่อีกสถานะหนึ่งไม่แน่ใจว่าจะใช้คำว่าดีหรือยังนะคะ
เพราะว่าตอนที่เป็นข่าวเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วเนี่ยคือเขาเป็นคนไร้สัญชาติ
ตอนนั้นข่าวช่วยกันกระตุ้นใหญ่เลยอยากให้เด็กคนนี้
ซึ่งเป็นแชมป์ประเทศไทยในการพับเครื่องบินกระดาษเนี่ยนะคะ
ได้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นค่ะโอ้โหอีลุงตุงนังค่ะคุณผู้ชม
สุดท้ายได้ไปแล้วได้รางวัลกลับมาคำถามคือว่า
หายไปหกเจ็ดปีวันนี้หม่องเป็นคนไทยหรือเปล่าลูก
วันนี้สองท่านที่จะคุยกันกับเราคือตัวเขาเองแล้วก็อีกหนึ่งท่านนะคะ
อาจารย์เป็นคนที่ให้โอกาสแล้วก็สถานะณวันนี้
หม่องได้เป็นครูฝึกบินโดรนค่ะ
อาจารย์พิสิทธิ์มิตรเกื้อกูลและขอเรียกสั้นเลย
หม่องของเราในอดีตกับวันนี้หม่องทองดีค่ะ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
พี่ขวัญอุ้ยตายแล้วเรียกตัวเองว่าพี่ ต้องเป็นน้าแล้วมั้งเนาะ
หมองครับเราเคยเจอกันตอนเด็กเด็กอะเด็กเตี้ยกว่าพี่เยอะเลย
ตอนนี้แบบสูงกว่าพี่เยอะนะคะ ตอนนี้เป็นครูฝึกบินโดรนอันนี้แนะนำถูกไหม
ครับ ถูกครับ ใช่ครับ นี่คือตอนนี้เราทำอาชีพนี้ เป็นอาชีพไหม
ก็ถือว่าเป็นอาชีพ เออเอาเอางี้ก่อนนะ
คือตอนนี้คนบอกว่าหม่องเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางการบิน อ่า ครับ
แม้ว่าเท้าจะติดดินก็ตามนะคะ
ตอนนี้งานเราคือทำอะไรบ้าง ก็บินถ่ายภาพ แล้วก็เป็นครูฝึกไปด้วยครับ
บินถ่ายภาพนี่คือคือสมาคมกีฬาเครื่องบินจำลองและวิทยุบังคับ
คือบินให้สมาคมเหรอคะ ใช่ครับ
อาจารย์สมาคมสมาคมถ่ายภาพไปทำไมคะ
คือจริงแล้วสมาคมจะสอนเด็กทำเครื่องบินทั่วประเทศนะครับ
แต่ตอนนี้เพื่อให้ ทุกคนได้มองเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยมันไม่ใช่ของเล่นนะครับ

เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะ ชี้ชัดแล้วก็ทำให้ผู้ปกครองเด็กหรือทุกคนมองเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยมันสามารถก่อให้เกิดประโยชน์กับเด็กได้ก็
ก็ด้วยการนำเครื่องบินไปติดกล้อง ติดกล้องเสร็จปุ๊บก็ไปถ่ายภาพทางอากาศ
ซึ่งมันก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของการ ในเรื่องของมุม
ถ้าในเรื่องของภาพยนตร์ก็เรียกว่าได้มุมกล้องอีกมุมหนึ่งนะครับ
ซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่จะสร้างให้กับเยาวชนได้
คือตอนนี้ใช้กับสื่อทุกแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าวหรือทางบันเทิงใช้หมด

ซึ่งหม่องเวลาเราไปถ่ายส่วนใหญ่งานที่เราทำเราทำให้กับให้กับใคร
ให้กับสำนักข่าวให้กับ บริษัทสารคดีให้กับใครครับที่หม่องถ่ายน่ะ
ทำเกี่ยวกับข่าวบ้างนะครับสารคดีบ้างครับ อืม ไป

มีที่ที่เราประทับใจไหมว่าเฮ้ยที่นี่สวย
คือแม้แต่คนถ่ายเองรู้สึกว่าเฮ้ยภาพออกมาแล้วเห็นว่าสวย
ก็ช่วงไปหลีเป๊ะครับสวย
หลีเป๊ะ หลีเป๊ะไปใช่ครับ

ก็มีเกือบทุกที่แหละครับ

ถ้าสมมุติเราเทียบตำแหน่งของเขาในสมาคมตอนนี้เขาคือครูฝึก ครูฝึก
มือหนึ่งเลยครับ มือหนึ่งเลยนะครับ อะครูยอกันเองหรือเปล่า อ๋อ
เพราะว่า เพราะจริง ๆ แล้วเนี่ย
เราจะมีการฝึกเด็กเยาวชนทุกปี

หรือว่าในเด็กที่

หรือหรือไม่ได้เรียนหนังสือแล้วเนี่ย

โดยการที่มาสร้างอาชีพ
ก็คือมาอยู่เรียนรู้ว่าจะสร้างอาชีพยังไง

คือเรียกมาเรียนเลยแล้วให้ตังค์ด้วย
เดี๋ยวนะคะคือถ้าฝึกอาชีพมอง

ตอนนี้อายุ ตอนนี้ถ้าเทียบ สิบเก้า

มห้า มห้าแล้วหม่องเรียนจบหรือยังครับ

แล้วทำไมเราไม่เรียนล่ะ ทำไมเราไม่เรียนล่ะ
ไม่รู้เรียนไปแล้วจบมาได้ไปทำงานเกี่ยวกับอะไรครับ
แต่เรียนไว้ก่อนมันก็มีอาชีพให้เลือกนะ
ครับคือตอนนี้ก็ ก็ว่าจะเรียนศึกษาผู้ใหญ่อยู่
เดี๋ยวนะคือเท่ากับว่าคือจริงหมองถ้าตอนนี้อยู่หมองจะอยู่มห้าใช่ไหมคะ

ตอนนี้คือหมองตัดสินใจไม่เรียนเหรอ ก็

แต่เดี๋ยวฝึกโดน ฝึกไปด้วยทำทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยอย่างเงี้ยครับ
ตอนนั้นที่ตัดสินใจมาหาอาจารย์ที่สมาคม
คือตอนนั้นก็ตัดสินคือตอนนั้นนะเอาตอนนั้นนะ คือตอนนั้นเนี่ยคือตัดสินใจว่าจะไม่เรียนแล้ว ครับ

มันติดไอ้ตรงนี้หรือเปล่าคะที่มัน

บัตร ที่บัตรเนี่ยคือ เรียนจบไป
เรียนสายสายศิลป์คำนวณเนี่ยครับ
จะไปเรียนเป็นครูก็เรียนไม่ได้

คุณผู้ชมค่ะคือถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข่าวน้องเนี่ยจะ
ก็จะมีข่าวแบบนี้ออกมาให้เราดูเรื่อยนะคะ

ไม่ได้ปิดหน้านะขออนุญาตโชว์หน้าเนาะ
นี่ถ้าเป็นบัตรพี่พี่ไม่ได้โชยนะ

นี่ค่ะคือแค่ให้ดูค่ะว่าลักษณะของการระบุสถานะ

เดี๋ยวมันเห็นเนอะเห็นเลขบัตร
นี่ค่ะคือลักษณะการระบุสถานะของหม่องเนี่ย
จะเป็นบัตรที่บอกว่าบัตรประจำตัวบุคคล
ที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน
ซึ่งตัวเลขเนี่ยนะคะจะขึ้นที่ตัวเลขศูนย์

เรียกเร็วก็คือบุคคลไร้สัญชาติใช่ไหมคะ

คนไม่คนไร้สัญชาติแล้วแต่จะเรียกนะคะ
ซึ่งอันนี้แหละทำให้หม่องตัดสินใจตอนแรกก่อนหน้านี้ว่าไม่เรียน

คือได้ได้ได้มีการถามเขาครับว่าทำไมถึงไม่เรียนทำไมถึงอยากจะมาทำ
เขาก็บอกว่าตัวเขาเอง

ครับก็ง่ายๆเลยครับว่า รับสมัคร นักบินมาช่วยไหมอะไรประมาณนี้ครับ
อยากอยากจะมาเรียนรู้เรื่องการบิน ก็เลยถามเขาว่าทำไมถึงไม่เรียนอืม
เขาก็เลยบอกว่าเขาเรียนไปเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนเขายังไม่รู้ว่าเขาเรียนไปแล้วจบแล้วเขาจะได้งานทำ
เพราะว่าบัตรของเขาก็ไม่มีคือไม่ได้บ่งบอกว่าเขาเป็นสัญชาติไทยอย่างนี้ครับซึ่งซึ่งอันนั้นคือทำให้เขารู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ
แล้วก็นำโดรนไปถ่ายภาพทำให้เกิดเป็นอาชีพที่ สามารถที่จะทำเป็นทั้งอาชีพหลักและอาชีพอดิเรกของเขาได้ ค่ะ
จะให้มาอยู่กับผมปีเดียวพอ
เขามาอยู่ปีเดียวเก่งแล้วก็ให้ไปประกอบอาชีพเลย

ซึ่งซึ่ง อาจารย์ก็ฝึกให้อย่างนี้เหรอ?

คือไม่ต้องแล้วก็ไม่ต้องอยู่กับสมาคมก็ได้
ก็ไปทำอาหารรับประทานเอาก็ได้เหรอ

ผมก็มีค่าใช้จ่ายเขาเดือนละหมื่น

ร้อย แล้วก็บอกเขาว่าเก็บไว้นะตรงเนี้ย
จะได้เอาไปเป็นทุนการเรียนหนังสือต่อไป
ถ้าวันหน้าเขาได้บัตรเนี่ยเขาก็ยังมีความรู้ติดตัวด้วย

เพราะฉะนั้นณขณะเดียวกันผมมองว่า
ประเทศไทยเนี่ยไม่ไม่น่า
ไม่ไม่ใช่ประเทศที่จะไร้ฆาตกรรมอยู่แล้ว เด็กคนนี้ทำประโยชน์มาเยอะ
ตอนที่อยู่กับผมเนี่ยเขาบินโดรนเนี่ยก็เป็นครูฝึกทหาร
ไม่ว่าจะเป็นทหารเรือทหารบกเขาก็ฝึกมาหมด
เพราะฉะนั้นเขาสามารถที่จะทำประโยชน์ให้กับประเทศได้เนี่ย
ในอนาคตในอนาคตเขาอาจจะได้บัตรตรงนี้ก็ได้ ก็เลยบอกเขาว่าเงินที่ได้ทั้งหมดอะ

มอง ตอนนี้ถ้ามองอยู่คือมห้าแต่ตอนที่ตัดสินใจออกมา
แล้วตอนนั้นที่คิดว่าเฮ้ยไม่รู้จะเรียนไปแล้วได้ทำงานอะไร
เพราะเราเป็นบุคคลไร้สัญชาติตอนนั้นคือจบมอะไรครับ
จบมสี่เทอมหนึ่งครับ
ยังไม่จบเทอมสองด้วยใช่ไหมคือยังไม่จบปีการศึกษา มสี่เทอมหนึ่งยังครับครับ
แล้วตอนนั้นทำไมถึงโทรมาหาอาจารย์พิเชษ
ก็คือผมชอบเรื่องเครื่องบินอยู่ด้วยครับอา
แล้วก็ก็มาสมัครกับอาจารย์เขา ก็มามาเรียนรู้กับอาจารย์เขาเลยครับ
ทำไมทำไมไม่คิดว่าจะทำอะไรอยู่เชียงใหม่เพราะเราอยู่เชียงใหม่ใช่ไหมลูก

ทำอยู่เชียงใหม่ไม่เห็นต้องมาหาอาจารย์พิสิทธิ์เลย
ก็ไม่เห็นต้องมาสมาคมเลยเราก็ทำอะไรของเราเรา
เราก็ดังตั้งแต่เด็ก เราก็อาจจะทำอะไรตั้งหลายอย่าง ครับ

คือ อยู่เชียงใหม่ผมไม่รู้จะทำงานอะไรครับ
คืออาจารย์เขาก็เปิดรับสมัครบินเป็นนักบินด้วย
แล้วก็ผมก็ชอบเป็นเรื่องนักบินบินอะไรพวกนี้

ขอย้อนกลับไปหน่อยมันมีคำให้สัมภาษณ์ของหม่องตอนเด็ก
บอกไว้ว่าโตขึ้นผมอยากเป็นอะไร
ก็ตอนนั้นบอกอยากเป็นนักบินครับ
แล้วตอนนี้อายุสิบเก้าแล้วจริงถ้าไม่ต้องคิดถึงปัญหาในชีวิตเลยนะคะ
ที่เราอยากทำเราอยากเป็นอะไร
ก็คิดไว้ว่าก็อยากเป็นนักบิน
อาจารย์วิสิตคะจริงสมาคมของอาจารย์
น่าจะติดต่อกับสายการบินต่างนะคะเพราะว่า
ทำข่าวมาในช่วงหลายปีมานี้นักบินขาดแคลนค่ะ

ก็อันนี้จะเป็นนักบินโดรนอย่างเดียว ก็เลย

นี่ถ้าได้บัตรก็ไม่แน่นะครับ
ถ้าเป็นได้บัตรสัญชาติไทยนี่ผมส่งต่อเลย

ตั้งแต่ตอนนั้นอะปีห้าสามใช่ไหม ที่ไปญี่ปุ่นใช่ครับ

ก็มีอยู่เรื่อยๆครับ
ก็เขาก็บอกว่า ถ้า
ถ้าจะทำได้บัตรสัญชาติ
คือมีใบเกียรติบัตร
หรือว่าไปทำคุณงามประโยชน์ให้ประเทศ

พอเขาเปิดว่าให้บุคคลในสัญชาติ
ที่ทำชื่อเสียงให้กับประเทศ อืม
ได้สัญชาติก็จะนำเกียรติบัตรนี้ไปยื่นขอ

ความดีของเราสิ่งที่เราทำประโยชน์ไว้เยอะเนอะ

ก็มีเยอะอยู่ครับ
คือเรียกได้ว่าโตมานี่ผมไม่มีนอกเรื่องนอกทางเด็ดขาด
ครับ ใช่ไหมผมจะอยากได้สัญชาติใช่ไหม
ครับ ค่ะ คุณผู้ชมคะ ถ้าเราจำภาพเขาได้
ไม่ใช่แค่ว่าเขาเป็นเด็กไร้สัญชาติแล้วคนลุ้นให้ไปแข่งที่ญี่ปุ่นนะ
คือจำได้ไหมว่าคนจำเรามาตั้งแต่ตอนนู้นได้เพราะอะไร?
หรือว่าแบบว่าเราดังดังเนี่ยเพราะท่าเพราะท่าที่เราแบบว่าแบบเงื้อแล้วก็แบบปาเครื่องบินอะ

เด็กประเทศอื่นเขาแอ่นขนาดเราไหมลูก ตอนไปแข่ง ก็ไม่ครับ

คือเขาไม่แอ่นท่าขนาดเราเนาะ แสดงว่าท่าเป็นสัญลักษณ์ใช่ไหมเป็นเอกลักษณ์เลยใช่ไหม คุณผู้ชม ครับ ครับ

ถ้าคุณผู้ชมได้ถ้าสมมุติคุณผู้ชมดูรายการถามตรงเนี่ย
ก่อนหน้านี้นะคะสักประมาณครึ่งชั่วโมงเราไลฟ์ผ่านทางเฟซบุ๊คของไทยรัฐไปแล้ว

แล้วก็หม่องก็สอนพับเครื่องบินค่ะอาจารย์
ดิฉันเครื่องบินหัวบากอะไรเรียบร้อยค่ะขาดของเขายังอยู่
โตแล้วขอดูหน่อยถ้าปลาเครื่องบินเหมือนตอนเด็กหรือเปล่า

เดี๋ยวนะตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ยังแข่งพับเครื่องบินกระดาษอยู่หรือเปล่า
ก็มีมีแข่งว่าว่าแข่งอยู่ครับ

โตแล้วนะ ยังแข่งอยู่อีกเหรอ? ครับ
ครับ ก็มีมีโตกว่านี้ก็แข่ง

หกสิบ หกเหรอคะ?

อาจารย์พิสิทธิ์อย่ามาเล่าสิคะ
จะมาเล่าอะไรล่ะคะ ขอท่า
ขอถ้าณวันนี้ถ้า
หม่องทองดีของเราแข่งเครื่องบินเนี่ยนะคะ

ให้เครื่องบินเลี้ยวมาแบบว่าแบบเสียบเข้าหูพี่ได้ไหม

เดี๋ยวกลับมาคุยกับหม่องต่อว่าอนาคตนะวันนี้เนี่ย
เขาจะไปไกลได้ถึงไหนนะคะ
ขอดูท่าหน่อยขอดูท่า อย่างกับเบสบอล เอากลับไม่ทันแล้ว คุณผู้ชมคะ

ก่อนนี่ดีดเลยนะกระโดดสะดีดเลยครูจำภาพข่าวได้ใช่ไหมคะ

ก็คือความกังวลกับอีกหนึ่งข่าวเหมือนกัน

แล้วก็ในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา

ให้ครูคนนี้แหละก็น่าจะได้สัญ
ไทยเหมือนกัน ครูที่ว่านี้คือครูยอดปองค่ะ ถ้าคุณผู้ชมได้อ่านข่าวครูก็จะรู้สึกว่าเราทำยังไงให้ครูยอดปองได้เป็นคนไทยได้ไหม
ครูเนี่ยนะคะเรียนเรียนจบมาทางศึกษาศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วก็ที่สำคัญคือ
คือเราก็ไม่คิดว่าครูเป็นผู้ไร้สัญชาติเหมือนกันนะคะเพราะว่าครูเนี่ย คือขับเสพาให้เราฟัง
คุณผู้ชมถ้ายังไม่เคยดิฉันพาคุณผู้ชมไปฟังก่อน
แล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกับครูกันว่าครูและหม่องเนี่ย
เราก็เห็นเหมือนเป็นคนไทยปกติเนี่ยทั้งครูและหม่องเนี่ยจะเป็นคนไทยได้ไหม
เดี๋ยวไปดูผลงานของครูก่อนค่ะ

ออกเดินทางเล่าเรียนเพียรวิชา
มุ่งค้นคว้าความรู้ สู่ดินรน
ครูยอดปองนะคะครูจบศึกษาศาสตร์นะคะคุณผู้ชม
แล้วก็จบสาขาวิชาการสอนนาตยสังคีตค่ะ
เนื้อหาเมื่อสักครู่นี้ขึ้นมาท่อนแรกก็เข้าใจนะคะ
เป็นความฝันของครูจริงแหละเราจะคุยกับครูยอดปองกันนะคะ

ครับ สวัสดีครับพี่จอมขวัญครับ

เราคลาดกันหลายครั้งเหมือนกันนะคะ
ตอนนู้นที่คนถามหาครูแล้วเนาะแต่ว่า เราคลาด กันนะคะ ใช่ ใช่ครับ

ครูกับหม่องเนี่ยทำให้วันนี้รายการจัดขึ้นมา
เอาอย่างนี้ก่อนนะคะของหม่องเนี่ยก็คือยังมีเลขศูนย์นำหน้าอยู่
นะคะในบัตรของเขาของครูเองเนี่ยเลขศูนย์นำหน้าป่ะคะ
ใช่ครับผมอยู่ในกรณีเดียวกับน้องหม่องครับ

เป็นบุคคลไร้สัญชาติแบบนี้หรือเปล่าครู
เป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนนะฮะ
ก็คือใช่ไร้สัญชาติแหละครับ
แต่ว่าทางรัฐทางเราบอกว่าเป็นบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ
ครูตอนที่เป็นข่าวขึ้นมาในโซเชียลมีเดียนี่

ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ที่เราคุยโทรศัพท์คุยกันเนี่ย

ตอนนี้ที่ผมไปยื่นนะครับ
ตอนนี้มีความคืบหน้าแล้วครับในส่วนของเรื่องของการงานนะครับใน
ในเรื่องการงานเพราะว่าในส่วนที่ตอนนั้นที่ผมลงคลิปนะครับ
หลังจากลงคลิปแล้วคราวนี้ ก็ยังไม่มีการเกิดขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาครับ
แต่ว่าเมื่อไม่นานเนี่ยครับผมไปร่วมกับเครือข่ายสถานะบุคคลเนี่ย
เข้าไปยื่นเอกสารนะครับ
เอกสารที่มีการเสวนาที่จังหวัดเชียงใหม่

ไปสัมมนาเพื่อถอดบทเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานอะไรอย่างนี้ครับ
ผมก็ไปแล้วหลังจากนั้นก็เพิ่งเมื่อเมื่อเดือนที่แล้วอะครับ
ก็คือเดือนนี้นะครับผมลืมไปเดือนนี้นะครับ ก็มีการไปยื่นหนังสือที่กระทรวงแรงงานครับใน
ในเรื่องของสิทธิการทำงานอะไรสำหรับคนบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ ทางกระทรวงแรงงานเขามีกำหนด
นะฮะงานให้กับคนบุคคลไม่มีสถานะทางทะเบียนเนี่ยไว้แค่ยี่สิบเจ็ดอาชีพอะครับ
และนี่ยี่สิบเจ็ดอาชีพนี้ก็ไม่มีอาชีพครูอะไรนี้ก็ไม่มีอาชีพอะไรเนี่ย
แต่ว่าเมื่อไม่ผ่านมาเนี่ยเมื่อไม่นานมาเนี่ยนะครับก็ได้ไปแล้วก็ร่วมกับเครือข่ายสถานะบุคคลไปยื่น
แล้วคราวนี้ก็ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยโดยอธิบดีกรมจัดหางานเนี่ยท่านก็เมตตานะครับ
ท่านก็มารับฟังมารับมารับเรื่องของทางมูลนิธิแล้วก็เรื่องของผมเองด้วยอะไรแบบนี้ครับ
ก็ รับปาก แล้วมีแล้วที่มามามาเนี่ยมีรับปากอะไรด้วยไหมคะ

รับปากว่าท่านจะ แก้ในในเรื่องของกฎกระทรวงนะครับ ว่า
กฎกระทรวงที่จะสามารถอนุญาตให้กับบุคคลที่ไม่มีสถานะทางทะเบียนอย่างพวกผมเนี่ยแล้วก็คนกลุ่มอื่นๆด้วย
ก็ตอนนี้เขามีการแก้แล้วตอนนี้ก็กำลังอยู่ในในในส่วนของการยกร่างนะครับ อืม
ใช่แล้ว ครูค่ะขออนุญาตนิดเดียว
คือตอนที่เป็นข่าวเนี่ยคือครูยอดปองเนี่ยสอนเอกชนอยู่ใช่ไหมคะ

แล้วครูอยากบรรจุเข้าเป็นข้าราชการแต่มันติดอยู่ตรงสถานะใช่ไหมเอาอย่างนี้
เอาอย่างนี้ครูคืบหน้าตอนนี้ครูมีความหวังกี่เปอร์เซ็นต์
เท่าที่ได้ไปร่วมกับเครือข่ายมา
ผมมีเอาร้อยเปอร์เซ็นต์ผมให้แปดสิบครับ
ก็มอบให้กับมอบให้เจ้าหน้าที่ที่ดูแลโดยตรงนะครับ
แล้วก็ร่วมกับหลายฝ่ายนะครับ
ตอนนี้กำลังยกร่างในเรื่องของแรงงานที่จะสามารถเพิ่มอาชีพอาชีพแรงงาน
ให้ให้สามารถทำงานได้ตามวุฒิการศึกษาครับ
ตอนนี้ไม่ว่าบุคคลไร้สถานะหรือคนอื่นตอนนี้ที่กำลังเรียนหรืออะไรเนี่ย
สามารถที่ถ้ากระทรวงแรงงานขออนุญาตแล้วก็เพิ่มงานต่างที่สามารถจบตามวุฒิได้
ก็มันจะเป็นผลดีมากเลยครับในส่วนของผมด้วย
ครูคะได้ความคืบหน้าเดี๋ยวเราคุยกับหม่องต่อค่ะ

ครูยอดปองยังไงเดี๋ยวเราอาจจะได้เจอกันสักทีนะคะ

ผมก็อยากจะอีกสักครั้งหนึ่งถ้า
ในเรื่องของแรงงานผมโอเคครับแต่ในเรื่องของสัญชาติเนี่ย
อีกไม่เกินสองสามเดือนข้างหน้าเนี่ยประมาณวันที่เจ็ดกันยา
ผมจะทำในสิ่งที่ไม่มีใครทำมาก่อนครับ

ได้ค่ะขอบคุณครูยอดปองนะคะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ฟังแล้วก็ เอ้าเราไปคุยกันไป add friend กันค่ะคุยเฟซบุ๊ก
หมองครับจริงที่เราอยากเป็นนักบินคือเราอยากเป็นนักบินเหมือนกับ
นักบินทหารเครื่องบินรบ
หรืออยากเป็นนักบินเหมือนแบบนักบินที่พาคนไปต่างประเทศ
ไปดูประเทศสวยไปหลายๆหลายๆเมืองในโลก

ก็เป็นนักบินแบบไหนก็ได้ขอได้ขับเครื่องบิน
อ๋อค่ะครับ
พ่อกับแม่ตอนนี้สุขภาพโอเคนะ
ก็โอ เคครับ สบายดีครับ สบายดีครับ สบายดีนะน้องสาวสบายดีนะ

แล้วครอบครัวทุกคนอยู่ที่เชียงใหม่

หมองวางแผนอนาคตของตัวเองหลังจากนี้ต่อไปยังไงครับ
เราอายุสิบเก้าแล้วเมื่อหกเจ็ดปีก่อนเราเป็นข่าวดัง

ตอนนี้วางแผนชีวิตตัวเองว่ายังไงบ้าง
ก็ทำงานเก็บเงินไปเรื่อย
ก็เดี๋ยวก็เลี้ยงดูพ่อแม่ให้ได้

แล้วยังอยากจะเป็นครูฝึกบินโดรนให้กับสมาคมอาจารย์ต่อไหม

เขาบินอาจารย์เอาแบบไม่ชมกันเนาะ ครับ
ก็ง่ายครับว่าเอาสองวันที่ผ่านมา
ก็ไปช่วยบินค้นหาฮอตกครับ
ที่เขาชะเมานะครับ

ท่านเสนาวิกโยธินชมเลยนะครับว่าเครื่องบินลำนี้ทำไมบิน
ไปได้ไกลและบินได้นิ่มจังก็

ก็ถ้าถามว่าทักษะแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน
แต่สิ่งที่ทุกคนต้องการก็คือภาพสวยและมุมที่ถูกต้อง
เพราะฉะนั้นตรงนี้เขามีหมดครับ
เรียกว่ากฎสามส่วนกฎเก้าส่วนที่จะต้อง ได้ภาพมายังไง
ที่จะนำไปใช้ได้เลยเนี่ยเขาสามารถทำได้ทันทีครับ
ส่วนเก้าส่วนอะไรคะอาจารย์ แต่เอา
เป็นว่าถ้าเป็นคนที่บินเหมือนกันจะเข้าใจใช่ไหมคะว่า
เขามาแนวนี้เลยเขาได้เป๊ะเลยใช่ไหมคะ
ไม่ว่าจะเป็นถ่ายหนังเขาก็ถ่ายมาแล้วนะครับ
แล้วก็ถ่ายนางงามเขาก็ถ่ายมาแล้วนะครับ
แล้วก็ ถ่ายรายการมาแล้วเนาะโอ้ยยิ้มอ่อนนะมอง เรียก
เรียกว่าเวลาไปถ่ายเนี่ยทั้งกองก็บอกหม่องมาไหมหม่องมาไหมเอามาครับ
มองลุยเลยครับผมนั่งดูเดี๋ยวนี้

อาจารย์พิสิทธิ์คิดว่าหม่องมีความโดดเด่นอะไร?
ถ้าที่ชัดเจนแน่ๆเลยครับว่า
คนชอบอะไรต้องทำสิ่งนั้นให้ดีที่สุด
เพราะฉะนั้นหม่องเขาชอบเรื่องเครื่องบิน ผมสอนเขาง่ายมาก
แล้วก็สอนเขาไม่ได้สอนนานเลยแค่บอกเขา

อันนี้คือสิ่งที่อยากจะบอกว่าใจเขารักเรื่องเครื่องบิน

ถ้าเกี่ยวกับเครื่องบินเนี่ยบอกเขาปุ๊บก็ทำได้ทันทีครับ

สมมุติว่าพี่เป็นใครก็แล้วแต่ที่สามารถจะตัดสินใจอนาคตของหม่องได้

ก็อยากบอกว่าผมก็เป็น
ผมก็เกิดในเมืองไทยนะครับผมก็เหมือนคนไทยคนหนึ่ง
แต่ไม่มีบัตร
ก็บอกอยากได้บัตรประชาชนเหมือนเด็กทั่วไปที่เกิดในเมืองไทยครับ

นี่ถ้ามีอำนาจนะนี่ปั๊มให้เลย เจอกันมาตั้งแต่เด็กเนาะ นะคะ ครับ
ขอให้ความหวังความฝันเป็นจริงนะคะ เพราะว่าเอาเฉพาะช่วงระยะเวลาที่เราเจอกันตอนเป็นข่าวเนี่ยก็หลายปีแล้วเหมือนกันนะคะ
ขอให้ความฝันเป็นจริงนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณอาจารย์พิสิทธิ์ด้วยในฐานะนายกสมาคมที่ให้โอกาสน้องนะคะ
โอกาสน้องอย่างน้อยก็ได้มีอาชีพมีอนาคต วันนี้ยินดีมากที่ได้พบกันอีกครั้งแม้ว่าพี่จะแก่ไปเยอะเลยเนาะ
วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ต้องขอบคุณทางทีมงานของไทยรัฐด้วยนะคะ ที่ไปหาตัวมาค่ะว่าโอ้เป็นหนุ่มแล้วนะ ครับผมครับสวัสดีครับ
วันนี้หมดเวลาของถามตรงแล้วค่ะพรุ่งนี้เรากลับมาใหม่หนึ่งทุ่มตรงวันนี้สวัสดีค่ะ